อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าปีที่แล้วนั้นเมืองไทยของเราได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญอย่างรุนแรง ต่อจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไรรวมถึงป่าไม้นั้น
ตอนนี้อยู่ในปริมาณมากน้อยแค่ไหนเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น

คุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับ

กราฟแรกเป็นกราฟที่เกิดขึ้นตั้งแต่ในปีที่แล้วนะครับ

จะสังเกตว่าเดือนธันวาคมมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ

ราฟสีแดงนั้นจะค่อยลดระดับต่ำลงอย่างต่อเนื่อง
ที่ส่งผลต่อเมืองของเรานั้นก็จะค่อยลดระดับลงครับ
กราฟสีเขียวคือกราฟที่อยู่ในสถานการณ์ปกตินะครับ
สังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป

เราจะเริ่มกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติ
การว่าเราจะกลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติแบบจริงนะครับ
ก็คือช่วงฤดูฝนก็คือหลังเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป

แต่เนื่องจากว่าฝนที่ตกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนั้นค่อนข้างน้อย
ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำกักเก็บค่อนข้างน้อย
จึงทำให้ตอนนี้สถานการณ์ภัยแรงในหลายพื้นที่
ยังคงสอเขาที่จะรุนแรงเลยทีเดียว

กราฟตัวนี้เคยพุ่งสูงไปอยู่แถวกราฟสีแดงเลยทีเดียว
ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ต้องจับตาดูต่อไปนะครับว่ากราฟนี้นั้นจะพุ่งสูงแค่ไหน
นี่คือภาพรวมของสภาพอากาศที่ส่งผลต่อฝนในเมืองไทยของเรานะครับ
อีกหนึ่งอย่างก็คือทรัพยากรป่าไม้จะสังเกตว่า
ป่าไม้ในเมืองไทยถ้าหากดูภาพรวมจะสังเกตว่า
ลดลงอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นมา
แต่ก็เพิ่มไม่มากนักนะครับแล้วก็ลดลงอย่างต่อเนื่องแบบนี้ต่อไป
แทนที่ด้วยสิ่งปลูกสร้างต่างซึ่งขวางทางน้ำ
ทำให้ทรัพยากรตอนนี้ความร้อนไม่สามารถให้จะเก็บสะสมได้
ชื้นไม่สามารถให้จะเก็บสะสมได้ไม่สามารถให้จะเกาะตัวกลายเป็นกลุ่มฝนได้
นี่ถือว่าเป็นปัญหาเรื้อหลังนะครับที่เรายังคงต้องจับตา
แล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้เพื่อที่จะให้สภาพอากาศกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
ในขณะที่ภาพรวมการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เกี่ยวกับลักษณะอากาศในประเทศไทย เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง
เช้าวันนี้มีการแผลลงมาแล้วนะครับไปแตะแถวบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม

พรุ่งนี้นั้นคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาเยือนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับการแผลลงมาในครั้งนี้ก็จะนำความหนาวเย็นมาเยือนให้
การว่าจะแผลลงมาแรงสุดในรอบนี้ก็คือวันพฤหัสสบดี
หลังจากนั้นก็จะค่อยอ่อนกำลังแต่ก็ยังคงแตะบริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน
จะมาแรงอีกครั้งหนึ่งวันอาทิตย์นะครับหลังจากนั้นก็จะออกจากเมืองไทยของเราไปในต้นสัปดาห์หน้า
นี่คือปัจจัยตัวแรก อีกหนึ่งปัจจัยน่าจับตามองทีเดียว
เป็นปัจจัยที่เคลื่อนที่มาจากฝั่งตะวันตกก็คือเคลื่อนมาจากประเทศพม่า
สีน้ำเงินที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เคลื่อนที่ในระดับสูงเคลื่อนที่จากประเทศพม่าอย่างรุนแรงและรวดเร็ว
ปัจจัยนี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างมาดูดีนะครับ
ปัจจัยอย่างแรกเนี่ยนะครับมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นั้นสามารถที่จะทำให้อุณหภูมิเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับคลื่นกระแสลมจากประเทศเมียนมาที่เคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณดังกล่าว
ก็สามารถให้จะเหนียวนำมาความชื้นจากพื้นผิวลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ
่อตัวกลายเป็นเมฆฝนตกลงมาในบริเวณดังกล่าวได้
มาดูกันต่อนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง

จากนี้เป็นต้นไปนะครับในวันพรุ่งนี้

อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในบริเวณดังกล่าว
ดังนั้นใครจะซักผ้าล้างรถในวันพรุ่งนี้

คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ

พัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวมีกำลังแรงขึ้น
คลื่นยังคงต้องน่าจับตามองอย่างเลยทีเดียว

คลื่นยังคงสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร

เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในเช้าวันนี้กันนะครับ
ภาพนี้เป็นการแสดงอุณหภูมิในพื้นที่ต่างทั่วประเทศไทยครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นถูกปกคลุมไปด้วยพื้นที่สีเหลือง
พื้นที่เหล่านี้เองคือบริเวณที่มีอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับ
กลุ่มเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
มีพื้นที่เดียวเท่านั้นก็คือภาคเหนือที่ยังได้สัมผัสอากาศเย็นในเช้าวันนี้

พรุ่งนี้น่าจับตามองอย่างที่บอกไปว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้น
อีสานเริ่มมีสีเขียวเกิดขึ้นนะครับอากาศเริ่มเย็นนะครับ
อุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียต
ส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอากาศยังคงร้อนอบอ้าวในช่วงเช้า
สิ่งที่น่าสนใจอยู่ในช่วงบ่ายนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
อากาศกลับเย็นลงนะครับอุณหภูมินั้นไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส
ส่วนภาคอื่นนั้นอากาศก็เย็นลงด้วยเช่นกัน
สูงสุดพรุ่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบสี่ สามสิบหก องศาเซลเซียส
คำนวณต่อไปจนถึงวันพฤหัสบดีนะครับจะสังเกตว่ามีพื้นที่สีน้ำเงินเกิดขึ้น
พื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนพื้นที่สีเขียวนั้นก็คือบริเวณที่มีอากาศเย็นปกคลุมเป็นวงกว้าง
เราจะได้เจอทั้งสายฝนรวมไปถึงอากาศที่หนาวเย็นๆจะมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่ง
มาดูฝนกันบ้างนะครับว่าจุดไหนจะได้เจอกับสายฝนบ้าง
นี่คือภาพรวมการคาดการณ์สถานการณ์ฝนตั้งแต่วันนี้
ต่อเนื่องไปถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับสีเหลืองสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้
คือฝนที่มีโอกาสที่จะมาตกในประเทศไทยนะครับ
สังเกตว่าตอนบนมีฝนตกเกิดขึ้นในหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ส่วนตอนล่างนั้นฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงนะครับ
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือด้วย
ทีนี้จากการคาดการณ์รวมไปถึงการเก็บข้อมูลสถิติ
ปริมาณฝนที่ตกลงมาในเมืองไทยของเรานะครับตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา

ข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมมาจนถึงณขณะนี้
มีปริมาณน้ำฝนสะสมรวมอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสอง มิลลิเมตร
ถ้าหากเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยปกติแล้วมากกว่าถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ
แต่เนื่องจากปริมาณกักเก็บน้ำต้นทุนในเขื่อนขนาดใหญ่มีอยู่น้อย
ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับที่แล้วเนี่ยนะครับน้อยกว่าถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ในขณะที่ปริมาณน้ำกักเก็บในเขื่อนขนาดกลางน้อยกว่าปีที่แล้วอยู่ เก้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งก็ถือว่าปริมาณน้ำที่น้อยแบบนี้แหละครับ
นำให้ตอนนี้สถานการณ์ภัยแรงนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะรุนแรง
แล้วก็ต้องจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ดังนั้นตอนนี้เกษตรกรรวมไปถึงพี่น้องประชาชน
คงต้องใช้น้ำอย่างประหยัดแล้วก็บริหารจัดการน้ำให้ดีเป็นพิเศษด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งหมดในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้

ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
มันนี่คือผ่านแปลงลักษณะอากาศทั้งหมดในวันนี้นะครับ